คุณขามะเขือเปราะเมื่อวานว่าลูกใหญ่แล้ว
แต่วันนี้บุกไปที่จังหวัดพยาวจะพาไปดูมะเขือเปราะยักษ์
ลูกขนาดเท่าหัวคนนะคะ

ไปกันที่บ้านเลขที่แปดสาม
ที่ใหญ่กว่ามะเขือก็ป้ายบ้านเลขที่นี่แหละ
ใหญ่โตโออ่าจริงนะคะ

ผมอยากไปพยาวแล้วไปกับเพื่อนซีผม
เป็นช่างภาพจับกล้องนี้อยู่
คุณนุ๊กกี้อยากไปไหมอยากไปยักหน้า

อยากไป
เอาเป็นว่าถ้าใครอยากไปพาไปดูเรื่องนี้นะคะ
ที่บ้านของคุณประพันธ์วงตะวันอายุสี่สิบแปดปี
อยู่ในพื้นที่บ้านป่าสามัคคีเลขที่แปดสิบสอง

บริเวณข้างบ้านเนี่ยปลูกพืชผักสวนครัวหลายอย่าง
พริกมะละกออะไรก็ปลูกหมดเลย
แต่ที่แปลกและสร้างความฮือฮามากนี่

คุณกระแทกเสียงมันมันจะแตกออกมางั้นอะ
มันดูเหมือนจะแตกได้อะ จริงอะ

บอกตรงว่าไม่เคยเห็นมะเขือเปราะที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
หลายคนมาขอซื้อทั้งผลผลิตเอ่ยขอซื้อต้นด้วย
ซื้อต้นพันธุ์จะเอาไปปลูกนะดูซิว่าปลูกแล้วจะใหญ่แบบนี้หรือเปล่า
เขาบอกว่าชั่งน้ำหนักดูคุณค่ะ
เหมือนมะพร้าวไหม

ใหญ่เท่ามะพร้าวเลยอะคุณนี่
แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นมะเขือเปาะพันยักษ์ลูกใหญ่ขนาดนี้
ชาวบ้านเนี่ยเขาจะเรียกว่ามะเขือเปราะเนี่ยเขาจะเรียกมะเขือมะพร้าวเห็นไหม
พอลูกมันจะคล้ายมะพร้าวมันจะไม่ได้กลมดิ๊กเนอะ
มันจะรีนิดนะคะก็เลยเรียกกันว่ามะเขือมะพร้าว
ปกติจะมีน้ำหนักลูกละไม่เกินห้าขีด เฮ้ย
แต่ หนึ่งถึงสองกิโลแล้วคุณ ใหญ่มากเทียบเท่ากับเท่าเท่าหัวคนอะโดยประมาณ แต่เนี่ย
คุณผู้ชมใหญ่จริง
สำหรับการดูแลเขาบอกปกติจะใส่ปุ๋ยหมักแล้วก็ฉีดฮอร์โมน
ลูกประมาณสี่เดือนได้ผลผลิตออกมา
แล้วสี่เดือนได้ลูกหนึ่งสองกิโลอย่างนี้

เอามาหน่อยแล้วผมจะไปกินกับน้ำพริกกะปิ

คุณต้องทำน้ำพริกกะปิถ้วยใหญ่ขนาดไหน
เพื่อมากินกับมะเขือเปาะที่ใหญ่ขนาดนี้
ใช่หรือเอาไปแกงไหมเป็นแกงไก่ใส่มะเขือ
แล้วใส่ลงไปทั้งใส่แบบไปทั้งลูกเลยนะ

มันใหญ่ขนาดนี้กูก็หั่นให้มันเล็กลงหน่อยก็ได้
แต่ว่าเขาบอกว่าแต่ละต้นเนี่ยมันไม่ได้ออกเยอะมากนะ
มันออกประมาณต้นหนึ่งสองถึงสามลูกเพราะอะไร
ต้นมันรับน้ำหนักไม่ไหว
คือต้นไม้มันก็ตามธรรมชาติคุณมันก็จะปรับตัวของมันได้
คือด้วยความต้นมันเล็กแล้วลูกมันใหญ่
ทีนี้ถ้าลูกมันใหญ่เนี่ยไอ้การที่สารอาหารจะไปเลี้ยงลูก
มันก็ไม่เพียงพอนึกออกมันก็เลยออกมาน้อยไม่กี่ลูก
แต่มันใหญ่มาก ใหญ่มากจริงน่าสนใจ น่าสนใจ
ลองไปแกงไก่ใส่มะเขือดู ลองไปปลูกดู
เรื่องของเรื่องมันใหญ่อย่างนี้อยากรู้ว่ารสสัมผัส

เดี๋ยวคุณไปพยาวกับคุณนุ๊กกี้คุณก็ไปลองสิ